ตำรวจรถไฟสามารถไปจับกลุ่มหนุ่มหาดใหญ่
ลักลอบขนยาเสพติดไปส่งให้กับเครือข่ายทางภาคใต้
จับกลุ่มได้ของกลางเป็นยาบ้า หนึ่งแสนห้าหมื่น เม็ดรวมทั้งยาไอซ์ หก กิโลกรัมครับ
นายอาทิตย์ทิพย์วาศีและเยาวชนหญิงอายุสิบเจ็ดปี
ถูกตำรวจรถไฟจับกลุ่มได้พร้อมของกลางเป็นยาบ้าน หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน เมตร
และยาไอซ์น้ำหนักรวมหกกิโลกรัม
ซุกซ่อนไว้ในกระเป๋าเดินทางมูลค่ารวมกว่า ห้าสิบ ล้านบาทครับ
การจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องมาจากขณะที่
ตำรวจรถไฟประจำรถด่วนพิเศษทักษิณที่ สามสิบเจ็ด กรุงเทพสุไหงโกลก
ปฏิบัติหน้าที่ตรวจขบวนรถไฟตามปกติ
พบผู้ต้องหาที่โดยสารอยู่ในตู้นอนชั้นหนึ่งท่าทางมีพิรุษ
ขอเข้าไปตรวจสอบกระเป๋าแต่ว่าผู้ต้องหาอ้างว่าจำรหัสปลดล็อกไม่ได้
เชิญตัวมาตรวจสอบที่สถานีตำรวจรถไฟทุ่งสงศ์

พร้อมทั้งเข้าตรวจสอบค้นบ้านพักของผู้ต้องหาก่อนพบยาไอซ์เพิ่มเติมอีก เจ็ดร้อยสิบ กรัม
สอบส่วนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าติดต่อกับเพื่อน
ให้ขับรถยนต์จากอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขรา
จอดรถเอาไว้ที่บ้านพักแห่งหนึ่งย่านศรีนคริน
ก่อนจะมีคนนำกระเป๋าเดินทางมามอบให้
และให้เดินทางโดยรถไฟพร้อมกระเป๋า
โดยมีจุดหมายปลายทางไปที่จังหวัดสงขรานะครับได้รับค่าจ้างหนึ่งแสนบาท
แต่ผู้ต้องหาทั้งสองอ้างว่าไม่ทราบว่าในกระเป๋านั้นเป็นยาเสพติด
ขณะเดียวกันตำรวจรถไฟได้ประสานกองบังคับการปรับปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาทยากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.
ขยายผลตรวจสอบเส้นทางการโอนเงินของบัญชีบุคคลที่ว่าจ้าง
ก่อนเตรียมนำผู้ต้องหาทั้งสองรายส่งให้กับพนักงานสอบสวน
กองบัญชาการตำรวจปราบรามยาเสพติด
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ